อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเกิดขึ้นที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรำนะคะ
ซึ่งประกอบกับตอนนี้โลกโซเชียลมีเดียมีการแชร์คลิปเหตุการณ์นี้
เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดนะคะแสดงให้เห็นถึงเหตุการณ์ทั้งหมดว่ามีวัยรุ่น
กลุ่มวัยรุ่นยี่สิบคนไปรุมทำร้ายวัยรุ่นหนึ่งคน
และวัยรุ่นที่ถูกรุมทำร้ายไม่ไหวค่ะ
เสียชีวิตนะคะคือถูกทุบเนี่ยบริเวณศีรษะเนี่ย
ด้วยแผลชะกันสมองไหลออกมาเลยนะเสียชีวิตนะคะ
ทีนี้มีการชาปนกิจขึ้นแล้วแต่ญาติยังคงติดใจการทำงานของตำรวจ
เพราะคลิปเนี่ยถูกรุมคำว่าถูกรุมแสดงว่าจะต้องมีหลายคน
แต่ตำรวจจับกลุ่มตัวได้คนเดียวญาติก็บอกเนี่ยคลิปก็ชัดเห็นก็ชัดแบบนี้

นี่คือคลิปจากกล้องวงจรปิดที่โลกโซเชียลมีเดียเขาช่วยกันแชร์เอาไว้นะคะ
เป็นภาพช่วงเหตุการณ์วัยรุ่นถูกรุมทำร้ายและเสียชีวิต
ที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์เกิดขึ้นกลางดึก สิบหก กันยายนที่ผ่านมา
ภาพก็คือจะเห็นกลุ่มวัยรุ่นประมาณยี่สิบคนพร้อมอาวุธครบมือเลยนะคะ
มีทั้งไม้มีทั้งมีดมารุมฟันรุมแทงนายสุภชัยภูแบ่งไม้อายุยี่สิบปี
นายสุภาชัยถูกรุมคนเดียวจนเสียชีวิตนะคะ
สภาพศพมีแผลทั่วร่างค่ะโดยเฉพาะบริเวณศีรษะถูกฟันจนกระโหลกยุบ
สมองนี่ไหลออกมานะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ผู้ตาย
ก็คือนายสุภาชัยพร้อมพวกรวมห้าคนเดินทางไปเที่ยวก็คืองานมหากรรมรถแห่
แล้วคำเหม็นกับคู่อริก็คือกลุ่มที่มารุมนี่แหละ
ด้านแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะคือช่วงของงานชาปนกิจเมื่อวานนี้
ทีมข่าวของเราไปเห็นเนี่ยนะคะเสียใจร้องไห้ตลอดทั้งงานเลยนะคะ
ซึ่งบรรยากาศของงานก็เป็นไปอย่างโศกเศร้าค่ะ
มีญาติมีเพื่อนมาร่วมส่งดวงวิญญาณนายสุภาชัยเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
แต่พอไปพูดคุยคุณแม่แล้วก็ญาติญาติเนี่ยบอกติดใจการทำงานของตำรวจ
เพราะว่ากล้องวงจรปิดที่แชร์ออกไปเนี่ยมันเห็นหน้าผู้ก่อเหตุชัดเจน
แล้วมีหลายคนด้วยแต่ตอนนี้ตำรวจจับกลุ่มคนร้ายได้เพียงคนเดียวนะคะ
ทีนี้นายภัยศาลอายุยี่สิบปีเป็นเพื่อนของผู้ตาย
แล้วก็เป็นคนที่ไปเที่ยวด้วยกันในคืนเกิดเหตุ
เล่าแบบนี้บอกว่าพวกตนสักประมาณห้าคน
ออกไปเที่ยวงานมหากรรมรถแห่ในตัวอำเภอเมืองพุทธไทยสงฆ์
ห่างจากบ้านสักประมาณสามสิบกิโลเมตร
หลังจากเลิกงานก็คือสักประมาณเที่ยงคืนก็พากันขับรถกลับบ้าน
ระหว่างขับรถออกจากงานไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรค่ะ
ปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นสักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คนนะเป็นกลุ่มเดิมนะ
จอดรถขวางคล้ายกับจะหาเรื่อง
พวกเขาก็เลยตัดสินใจเลี้ยวรถไปอีกทางหนึ่ง
พอกลุ่มวัยรุ่นเห็นแบบนั้นก็เลยขับไล่ล่าตามมาอย่างกระชั้นชิดนะ
จากนั้นตอนที่มีคนเอามีดฟันนายสุภาชัยเนี่ย
นายสุภาชัยหล่นลงจากรถแล้วก็เซเข้าไปในตรอกร้านค้าในตัวอำเภอ
แล้วปรากฏว่าเนี่ยคุณผู้ชมช็อตนั้นแหละ
มีกลุ่มวัยรุ่นสักประมาณยี่สิบคนถือทั้งมีดถือทั้งไม้
บุกเข้าไปทำร้ายซ้ำเติมอีก
จนนายภัยศาลต้องวิ่งหนีไปก่อน

นายสุภาชัยเป็นศพแล้วเละเลยอะ
ทีนี้ทีมข่าวของเรานะคะก็คือเห็นคลิปนี้แล้ว
ก็อยากจะตามไปดูที่เกิดเหตุจริง
ที่ที่กล้องวงจรปิดนี้จับภาพได้นะคะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่อำเภอพุทธไทยสงศ์จังหวัดบุรียรำค่ะ
ไปดูที่เกิดเหตุจุดนี้เป็นหน้าร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า
ตอนที่ทีมข่าวของเราไปถึงยังเห็นคราบเลือดอยู่บนพื้นอยู่เลยนะ

เจ้าของร้านต้องเอาลูกมะกรูดผ่าครึ่งมาวางไว้ที่หน้าร้าน
บริเวณที่มีเลือดเป็นการดับกลิ่นนะคะ
สอบถามเจ้าของร้านทราบว่าคืนเกิดเหตุ
ตัวเองไม่ได้เห็นเหตุการณ์หรอกเพราะว่านอนอยู่ภายในบ้าน
ได้ยินเสียงปืนห้านัดก็กลัวนะไม่กล้าออกมานะคะ
ซึ่งจุดที่นายสุภาชัยถูกทำร้าย
กล้องวงจรปิดของร้านบันทึกภาพไว้ได้ชัดเจน
โดยพบว่ายืนยันแบบนี้เลยเพราะกล้องวงจรปิดมันระบุวันนะคะ
วันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมาภาพเนี่ย
นายสุภาชัยถูกวัยรุ่นคู่กรณีรุมทำร้ายมาแล้ว
แล้ววิ่งหนีเข้ามาในเฟรมภาพของกล้องวงจรปิด

ล้มลงก่อนที่จะถูกวัยรุ่นเกือบสิบคนหรือมากกว่านั้น
กรูเข้ามาทำร้ายโดยใช้ทั้งมีดดาบรุมฟัน
และท่อนไม้ทุบตีอย่างไม่สะทกสถาน
หลังจากนั้นพอเห็นว่านายสุภาชัยแน่นิ่งไป
ทั้งหมดก็เดินจากไปนะคะ
และจากการที่ญาติและคุณแม่ของผู้เสียชีวิต

จากภาพมันก็เห็นชัดว่าถูกรุมทำร้ายมากันหลายคนนี้นะคะ
ทำไมตำรวจจับได้คนเดียว
ล่าสุดเรื่องของคดีตำรวจมีคำตอบ

พนักงานสอบสวนสพพุทธไทยสงฆ์บอกว่า
ตอนนี้จับตัวผู้ก่อเหตุมาได้แล้วห้าคนนะคะ
เป็นเยาวชนสี่คนอีกหนึ่งคนคือนายพาคินลาสองใช้

เยาวชนสี่คนถูกแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
ส่วนนายพาคินที่อายุยี่สิบปีเนี่ย
ถูกแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
โดยเยาวชนนำตัวไปฝากขังที่สารเยาวชนบุรีรำ

จากนั้นรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
และนำตัวไปฝากขังสารบุรีรำนะคะ
ส่วนผู้ก่อเหตุที่เหลือตอนนี้ภาพค่อนข้างชัดเจน
ตำรวจมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเดี๋ยว
ทยอยติดตามจับกลุ่มตัวต่อไปค่ะ